เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา

ซึ่งเป็นร้านกลางคืนชื่อดังย่านถนนนิมมานที่เชียงใหม่
ตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนค่ะคุณผู้ชม

แล้วดูสิคะเกิดเหตุไฟไหม้จนถึงตอนนี้
เที่ยงจะครึ่งอยู่แล้วอะค่ะยังดับไฟไม่ได้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านตะวันแดงศาสตร์แสงเดือน
ที่ลานประเสริฐแลนด์ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
เกิดขึ้นช่วงประมาณสิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
โดยตำรวจสนภูพิงราชนิเวศแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงใหม่
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็ไประงับเหตุอย่างเร่งด่วนค่ะ
พอไปถึงเนี่ยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้รุนแรงแล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมาก

ตัวอาคารได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำต่อเนื่อง
แล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นโครงสร้างอาคารรวมถึงหลังคา
ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กแล้วก็ได้รับความเสียหาย
เชิงโครงสร้างเนี่ยเสียหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วร้านนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงร้าน
ในช่วงที่ปิดให้บริการอยู่ช่วงโควิดแบบนี้
ทีนี้ค่ะตอนนี้รายงานล่าสุดเข้ามา
เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
แต่ก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้เพื่อไม่ให้เพลิงมันปะทุขึ้นมา
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีคนอยู่ในตัวอาคารด้วย
เพราะว่าเบื้องต้นตอนที่เกิดเหตุมีคนงานก่อสร้างกำลังซ่อมแซม

รวมถึงคาดว่าน่าจะมีผู้จัดการร้านอยู่ด้านในด้วย
เพราะว่ามีคนเห็นนะคะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้จัดการร้านก็มาตรวจ

แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อผู้จัดการร้านไม่ได้
ทีนี้สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเกิดจากอะไร
รวมถึงตอนนี้จะต้องประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นด้วย

เดี๋ยวในข่าวเที่ยงไทยรัฐรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อนะคะ